ผู้ชายคนนี้เขาปีนเสาส่งสัญญาณ

คือเจ้าหน้าที่เองเขาก็ตกใจว่า
ทำไมตะโกนเรียกแล้วก็ไม่มีเสียงตอบรับ

ยืนอยู่นิ่ง ยืนนิ่งเป็นชั่วโมงเลย

ทีนี้พอเจ้าหน้าที่เขาเห็นยืนนิ่งอยู่อย่างนั้นนะนะ

ปรากฏท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขาลงมาเองนะ

ปีนลงมาเองจุดตรงนี้ค่ะที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ
เป็นเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์ริมถนนระหว่างบ้านศรีกาย
ทางเข้าอบตศรีกายที่อำเภอเมืองหนองคาย
ตำรวจสพบ้านเดือเนี่ยเขาได้รับแจ้งช่วงสามทุ่มเมื่อวานนี้ค่ะ
บอกว่าผู้ชายคนนึงมาปีนเสาส่งสัญญาณอยู่
ทีนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยประจักษ์น้องคายก็เลยรีบเข้าไปตรวจสอบ
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้คือนายนาคินนินเกตอายุ ยี่สิบแปด ปีค่ะ
เขาอยู่ที่อำเภอเมืองหนองคายยืนอยู่บนราวเหล็กระดับความสูงเนี่ย
คือสิบห้าเมตรเจ้าหน้าที่ตะโกนเรียกเท่าไหร่
ก็ไม่ยอมลงมาไม่มีเสียงตอบรับเลย
คือยืนจุดเดิมสองชั่วโมง
พอเจ้าหน้าที่เขาเห็นแบบนี้เขาเตรียมจะประสานรถ
มารับตัวลงมาแล้วค่ะเป็นรถกระเช้า
แต่ว่าเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นคือเขาค่อยปีนลงมาเอง
แล้วตอนที่ลงมานะคุณตอนแรกมันก็เหมือนแบบมีของอะไรบางอย่างอยู่ข้างหลังของเขา
ตำรวจก็เลยคิดว่าแบบนี่คือปืนหรือเปล่า
เลยบอกว่าหยุดหยุดหยุดอยู่เฉยเลย
แต่ว่านายนาคินเขาบอกว่าไม่ใช่ปืนเป็นด้ามร่ม
ทีนี้ก็เล่าเหตุผลค่ะว่าเพราะอะไรถึงขึ้นไปยืนอยู่ตรงนั้นตั้งนาน
นายนาคินเขาบอกว่าก็ผมขี่มอเตอร์ไซค์มาขี่เล่น
พอมาถึงตรงนี้ก็จอดรถแล้วก็ปีนขึ้นไป
กะว่าจะไปชมวิวเห็นว่าอากาศดี
ไปชมวิว ชมวิวข้างบนนะคะสิบห้าเมตรนะคะพอขึ้นไปชมวิว
ลมมันเย็นอากาศมันดีเผลอยืนหลับคุณผู้ชม
เออแล้วก็เลยไม่รู้ด้วยว่ามีคนมาเรียกอยู่ตั้งนานแสนนาน
ไม่รู้ว่ามีคนอยู่ด้านล่างคือมันก็สูงด้วยแหละไม่ได้ยิน
ครับ ทีนี้ร้อยตำรวจเอกสารวุฒิจันทวงศ์รองสารวัตรสอบสวน
ก็โล่งอกอะค่ะ ลงมาอย่างปลอดภัยแล้ว
แต่ก็ต้องไปตรวจสอบประวัตินายนาคินกันหน่อย
ปรากฏว่าเขาเคยถูกจับเรื่องยาเสพติดหลายครั้ง
แล้วก็มีอาการเพี้ยนนะคะอาจจะเกิดจากการเสพยาเสพติดมากเกินไป
แล้วก่อนหน้านี้ก็เคยถูกตำรวจจับมาหลายครั้งแล้วแหละ
ญาติก็บอกนะพาไปรักษาแล้วแต่ก็ยังไม่หาย
ทีนี้ตอนที่เขาลงมาได้ก็ไปตรวจสอบในกระเป๋าสะพายเขาด้วย
ไปเจอไฟแชคหลายอันเลยค่ะแต่ก็ไม่เจอสิ่งผิดปกติ

ทีนี้ก็มีการคุมตัวไปที่สพบ้านเดือ
เดี๋ยวจะติดตามตัวญาติมารับตัวต่อไปนะคะ